เราไปดูสัตว์ใหญ่น่ารักกันหน่อยดีกว่า
สัตว์ใหญ่น่ารักที่ว่ามันคือตัวอะไรแล้วมันทำอะไรน่ารักเหรอคะ

ค่ะ ช้างช้างช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวง
มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตา

ช้างอยากทำบุญ
สาธุอนุโมทนาดูสิ
ท่าทางเขาดูเหมือนคนอะคือมีใส่บาทเสร็จแล้วก็
ถอยหลังมาย่อเหมือนกราบอะไรอย่างนั้นนี่
โอ้น่ารักน่าเอ็นดูจริง
แต่หลวงพ่อเองนะเชื่อว่าคงตุ้มต่อมอยู่
อันนี้ก็ถือว่าเป็นความน่ารักเห็นไหมท่านก็มีหลบมีหลบนิดนึง
ซึ่งช้างตัวนี้นะคะอายุเพียงแค่สองขวบห้าเดือน

เป็นช้างที่เข้าร่วมกับโครงการคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์
ซึ่งเจ้าบัวบานนี่นะคะแยกอยู่กับแม่มาตั้งแต่เด็กแล้ว
มาอยู่กับเจ้าของผู้ดูแลก็คือคุณลุงตุ๋ยอายุหกสิบแปดปี
นี่โอ้คุ้นเคยกันดี
ลุงตุ๋ยเนี่ยบอกว่าตั้งใจเลี้ยงดูมันด้วยความรักเลยนะ

สั่งไหว้ทำอะไรก็ทำให้นั่งให้นอนให้ยืนให้เดิน

แต่มันขี้เล่นนะดูมันเป็นช้างขี้เล่น
จริงค่ะคือฝึกทุกอย่างจริงแม้แต่เรื่องของมารยาทด้วย
มันก็เลยเป็นช้างแสนรู้ฉลาดน่ารักขี้เล่น
ใครเห็นเนี่ยก็อดอมยิ้มไปด้วยไม่ได้อยากจะไปเล่นด้วย
รักเนาะเขาตัวเล็กยังเด็กอยู่
ก็อาจจะมีความแบบซุกซนตามภาษาเด็กอะไรอย่างนี้